เจ้าพระคุณเอ้ยฝนอย่าเพิ่งตกมาตอนนี้เด้อกำลังสีเบิงหมอลำแหม
ถ้าอยู่ตั้งโดนกว่าสิได้เบิ่งมื้อนี้สิได้เต้นหมอลำแล้วคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์ค่ะชิสามารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วใน
รู้ก่อนร้อนหนาวค่ะเช้าเช้าวันอาทิตย์แบบนี้
ใครจะออกไปไหนบ้างไหมคะอย่าลืมตรวจสอบสภาพอากาศกันก่อนนะคะ
แต่บอกเลยว่าสุดสัปดาห์เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่สามารถไปท่องเที่ยว
ไปชมอะไรกลางแจ้งได้เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะเบาหน่อย
แต่หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะสัก สามสี่ วันต้นสัปดาห์จะมีฝนตกลงมามากขึ้นหลายพื้นที่
เนื่องมาจากว่าช่วงนี้นะคะลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อน
แต่ถัดจากนั้นอีกสองวันเป็นต้นไปแล้วเนี่ยกำลังแรงมากขึ้น
ฝนความชื้นต่างก็จะพัดหอบขึ้นมาทำให้หลายพื้นที่
โดยเฉพาะตอนบนของประเทศเจอกับฝนฟ้าขนองกันด้วยระมัดระวังและเตรียมคาดการณ์กันให้ดีนะคะ
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่จะต้องวางแผนเรื่องของการทำการเกษตรค่ะ
สำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะหลังจากนี้ไปจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ
ให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงและฝนตกหนักในบางแห่งจุดใดที่ไม่มีฝนนั้นอากาศร้อนอบอ้าวด้วย
สำหรับภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีฝนตกมากกว่าสัปดาห์ก่อนประมาณร้อยละ ยี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ
ส่วนพื้นที่รุ่มเสี่ยงภัยอันตรายต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันด้วยค่ะ
ส่วนทะเลนั้นมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนตกร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่จุดที่มีฝนทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
เรือเล็กเรือเล็กเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
โดยมากแล้วฝนจะตกในช่วงบ่ายถึงค่ำก็เตรียมการรับมือเรื่องน้ำท่วมรอการระบายค่ะ

ก็ร้อนอบอ้าวอย่างแน่นอน

ฝนตกลงมากักเก็บน้ำหรือว่านำน้ำ

แต่ท่านใดค่ะที่จะต้องทำกิจกรรมกลาง
แจ้งเผื่อใจเอาไว้หน่อยอย่างวันนี้ดิฉันจะมารอดูหมอลำ
ฝนตกลงมาก็คงจะไม่สนุกแน่นอนแต่ไหนตอนนี้
หมอลำพร้อมแล้วดิฉันไปก่อนนะคะมวลซืนกันค่ะพี่น้อง